ส่วนที่ชนบุรีค่ะคือผู้ชายคนนี้ใจดี
เห็นว่าญาติฝั่งเมียจะขอมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่ง
ก็ให้อยู่ปรากฏว่าแล้วนิสัยคือมักจะตั้งวงดื่มเหล้าเป็นประจำ
แล้วล่าสุดค่ะเหมือนเดิมเลยตั้งวงดื่มเหล้า
แต่คราวนี้มีแทงกันไส้ทะลักด้วยนะคะ
อุ้ย เดี๋ยวเราออกก่อนให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งอย่าเสือกพอ พอพอ
คะ ผู้ก่อเหตุผู้ชายเสื้อสีดำส่วนแฟนก็เสื้อสีดำเหมือนกัน
เห็นไหมคนเจ็บเขานอนเนี่ยสาหัสอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้สนใจใยดีอะไรเลยนะคะยังตะโกน
ด่ากันอยู่นั่นแหละแล้วคำที่ใช้เนี่ยค่อน
ข้างจะหยาบคายด้วยนะคะตะโกนโต้ตอบกันไปมาค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องราวเป็นมาเป็นไปยังไงเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุเสื้อดำนั่นน่ะในคลิปนะคะ ครับ
แล้วก็แม่เลี้ยงยืนอยู่ในบ้านส่วน ฝ่ายญาติของคนเจ็บเนี่ย
ผู้หญิงเสื้อม่วงเดี๋ยวจะเห็นนะคะยืนอยู่นอกรั้ว
ทั้งสองฝ่ายตะโกนเถียงกันดังลั่นเลยนะคะ
คือไม่ได้แคร์กู้ชีพที่กำลังประถมพยาบาลคนเจ็บอยู่เลย
แถมบางครั้งนะลักษณะฝ่ายชายคนก่อเหตุเสื้อดำอะ
ทำท่าเหมือนจะกระโจนเข้าไปหาอีกฝ่ายหนึ่งด้วย

นี่แหละค่ะเสื้อม่วงนี่แหละญาติของคนเจ็บค่ะ
กลายเป็นว่าญาติของคนเจ็บต้องมาอยู่นอกบ้านอะนะคะ
ตำรวจต้องเข้าไปห้ามปรามอีกรอบบอกให้หยุดทะเลาะกันก่อนนะคะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนเจ็บได้อย่างเต็มที่ก่อน
เนื่องจากว่าคนเจ็บเนี่ยอาการสาหัสหนักมากเลย
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ช่องท้องด้านซ้าย
ยาวแล้วก็ลึกด้วยจนไส้เนี่ยขอโทษนะคะ
ลักออกมาด้านนอกเลยค่ะเลือดไหลนองเต็มพื้นเลย
กู้ชีพกู้ภัยรีบประถมพยาบาลคนเจ็บ
แล้วก็ต้องรีบเอาตัวขึ้นรถพยาบาลไปส่งรักษาต่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณลานหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแล้ว
ตำรวจก็ตรวจสอบบริเวณลานหน้าบ้านตรงนี้แหละนะคะ
ไปพบมีดทำครัวขนาดใหญ่มีคราบเลือดเนี่ยเปื้อนอยู่ด้วยนี่มีดนี่ค่ะ
ตกอยู่คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้

ส่วนคนก่อเหตุผู้ชายเสื้อดำเมื่อสักครู่
ชื่อว่าอำนาจบัวชื่นนี่อายุ ยี่สิบ สองปีเองนะคะโดนรวบมาแล้ว
ถูกรวบตัวแล้วนะคะถามว่าสลดไหมอะ
ดูเหมือนไม่สลดนะเดี๋ยวให้ดูจังหวะที่ตำรวจควบคุมตัวขึ้นรถนะ

ยังมีสีหน้าระรื่นชื่นบานอยู่เลยค่ะ
แล้วยังท้าตีท้าต่อยญาติคนเจ็บตลอดเวลาด้วยนะ

เราไปถามน้องสาวของคนเจ็บคนเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายนะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็แม่เลี้ยง
เป็นญาติของฝ่ายภรรยาของคนเจ็บ
ได้มาขออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์
ที่ผ่านมามีพฤติกรรมคือ
ชอบตั้งวงกินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เครือญาติเองหมายถึงเครือญาติฝั่งคนเจ็บ

ว่าจะเกิดปัญหาในอนาคต
แต่พี่ชายก็คือคนเจ็บเนี่ยนะคะใจดีให้อาศัยอยู่
เอาล่ะในสิ่งที่คิดไว้กลายเป็นเรื่องจริง
กระทั่งวันที่สิบแปดกรกฎาคม
ลูกของคนเจ็บเนี่ยวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
บอกช่วยด้วยช่วยด้วยพ่อโดนแทง

มีการตั้งวงดื่มเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันเท่านั้น

แก่นของเรื่องจริงเกิดจากอะไร
หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการดำเนินคดีกับมือแทงนะคะแหม

อะไร นะกินบน เรือนขี้ รถบนหลังคาแท้ๆเลย นะคะ กินบนเรือน ที่รถหลังคา เออ
ไปอาศัยเขาอยู่แล้วกลายเป็นแทงเจ้าของบ้านนะ
หวังว่าคนเจ็บจะไม่เป็นอะไรมากนะฮะ